ว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเท่าไหร่ งานเติบโตเร็วไหมครับเพราะว่าเซ็นทรัลลาดพร้าวที่เคยไปแล้วเซ็นทรัลอีกก็มาที่นี่ ก็เร็วดี

ว่าตรงนักท่องเที่ยวเยอะแล้วก็เด็กวัยรุ่นเยอะอะ
เด็กก็เดินแถวสยามอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ เราเองก็เดินสยามอยู่ก็ก็ ยังรู้สึกตรงกลุ่มอยู่ เออ เออ เออ แปดเดือนหก
ขานี่ถือเป็นการก้าวกระโดดไหมพี่ ถือว่าโชคดีด้วยแหละ แบบ คนทุกคนดันแบบอ่าตอบรับมันโอ เคอะไรอย่างเงี้ย คนแบบเอ้ย happy ที่จะกิน มันเราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยเราโตได้ เนี่ย อืม อืมอืมอืม ที่บ้านว่าช่วยอะไรบ้างไหมครับพี่สำหรับธุรกิจนี้ไม่ช่วย
แล้วที่บ้านแบบพ่อปล่อยแล้วพ่อแบบเฮ้ย โอเคแล้วปล่อย เออ เออ อยู่ตัว ปีนี้แหละครับ จริง ๆ เราเริ่มคุยแล้ว เพราะว่าจริงๆ

ในปีนี้นะ น่าจะ สิบหก สาขา สิบเจ็ด สาขาเป็นอย่างต่ำ เออ เออจริงๆตอนนี้เรายังลงมาดูแลเองทุกสาขาอยู่ไหมครับพี่ เออวนดูไปเลย ก็ถ้าว่างก็จะขับรถไปครับ ใช่ค่อยๆ แต่เดี๋ยวนี้เริ่มไม่ไหว
ใช่ ก็จริงๆเราเราไป เออ
ครับว่าอยากทำอะไรที่เป็นรสชาติไทยบ้าง ก็เลยทำรสลาบ
แล้วเรื่องนี้ถ้าถ้าพูดตรงๆ ถ้าเกิดว่า ถ้าผมชอบน้องก้าวเนี่ยนะผมว่าผมคงจีบเขาไปนานแล้วแหละ
ถูกป่ะใช่ไหมผมอยู่กับเขาแบบในกองถ่ายมาสามปีสี่ปีอะคือถ้าแบบผมชอบเขาป่านนี้คงแบบ เราไม่มานั่งรอหรอก
ตอนนี้ อืม คงเดินหน้าลุยไปแล้ว

จริงๆแล้วเราเห็นข่าวมาก่อนไหมคะที่แบบว่ามีข่าวว่าเรากลายเป็นมือที่สามอะไรเงี้ย
เห็นมาก่อนแล้วครับจริงๆผมก็เคยโดนถามบ้างแล้ว เออน้อง เก้าก็โทรมาถามบ้างแล้ว เออ ซีเรียส
คนจะคิดหรือเปล่าแล้วเขาดันแบบเลิกกันช่วงนี้พอดี
ก็สนิทกันครับจริงๆผมก็เจอกันบ่อยนะ
เพราะว่าความโสดด้วยหรือเปล่าเราก็โสดเขาก็โสดความโสด หรือเปล่าคะ

เออจริงๆเรามีไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างไหมครับ ไป
ไปก็ยังไปกินข้าวกันอยู่เรื่อยๆยังเจอกันเรื่อยๆฮะใช่ มีโอกาสพัฒนา
อะไรนะครับ แล้วแต่ครั้งฮะอืม มันไม่มี ไปกับเพื่อนหรือไปสองคน แสดง ว่าเคยไป
อะไรอะ ก็มัน ไปแบบสองคนก็เคยไป
ไม่มีอะไรอะมันก็เลยไปได้อะ ก็คือผิด

ษาเรา ครับ ผมแบบดูแก่ไงทุกคนเลยอะโทรมา

ไม่มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกมันเป็นแบบเรารู้จักมานานเกินแล้วล่ะมันแบบ

มันเกินขั้นที่แบบจะสามารถคิดอะไรอย่างนั้นได้แล้วอะ
ในอนาคตล่ะคะเป็นไปได้ไหมที่เรากับเก้าจะแบบว่า

ได้มีการคุยกันครับคุยกันบ่อยฮะ

ไม่มีนี่แหละครับแหมกะเนียนถามนะ

ไม่มีอะไรเลยฮะ
คุยกันคุยกันยังยังยังยังเจอกันบ้างครับล่าสุดก็เพิ่งที่เขาเพิ่งกลับมาเมืองไทยก็เจอกันไป
แล้วน้องค่ายสะสม

เจอกันนิดหน่อยครับใช่ ใช่เหมือนเดิมแหละครับ
ไม่ไม่เจอเพื่อนเหรอคะช่วงนี้ ก็ถามแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไ
อะแล้วก็มันไม่มีอะไรมันไม่รู้จะพูดอะไรก็แบบเออมันก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ

มัน ช่วง นี้คือช่วงนี้เออคนก็มองว่าเราเจ้าชู้เนาะเลยยังไม่ตกลงปรงใจกับใครสักที ไม่เกี่ยวอะเราแค่ไม่เจอใครเลยเราก็ไม่ได้อยากคุยกับใครเลยนึกออกไหมแบบ เคย
มีแฟนมาสามปีอะไรอย่างเงี้ยพอมันเลิกปุ๊บมันก็แบบเออมันเหนื่อยอะ แล้วยอมรับไหมว่าเราเจ้าชู้จริง ผมไม่ได้คุยกับใครเลยอะผมเลย
ไม่รู้ว่าผมจะตอบอย่างนี้ยังไง หรือจริงๆเป็น character เราหรือเปล่าคะ ไม่เพื่อนๆชอบแบบ
เอาจริงใช่ไหมคือจะไม่มีแฟนจริงๆใช่ไหมแบบอืมรอบนี้จริงแล้ว อันนี้คือตอนนี้กำลังเรียกว่าสนุกกับความโสดอยู่ถูกไหม ผมรู้สึกว่าผม

ม่าแน่นอน อะเพลงเป็นยังไง
บ้างตอนนี้เห็นอัดลงคลิปบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ ครับก็

แล้วก็ปล่อยแล้วครับ เร็วๆนี้ฮะ ทำเอง ทำเองเหมือนเดิมใช่ไหมครับพี่
เสร็จแล้วครับ ครับ มันเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงบ้างอะคะ เป็นโปรเจกต์ของตัวเอง นี่แหละครับใช่แล้วก็ค่ายที่เมืองนอกเขาก็โชคดีคือเขาแบบ

ก็ได้มีการคุยกันครับ จริงๆเป็นค่ายพวกค่อนข้างเป็น

อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบได้ได้แบบเคยคุยกัน

กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะตอนนี้ จริง อี พี

แปลว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้ว คือหมายถึงว่าจะทำเป็นซิงเกิลเหรอคะหรือว่าจะทำเป็น เอิ่ม
เราน่าจะปล่อยรอบแรกสามเพลงก่อน

รอบนี้นี่เราทำเป็นแบบเรียกว่ามีการเซ็นสัญญาหรือว่าอะไรยังไงไหมครับผม

คือจะปล่อยที่ไทยหรือที่นู่นนะคะ ปล่อยให้นู่นแล้วครับ

เพราะเดี๋ยวนี้เพลงมันปล่อยที่ไหนมันก็ไปได้หมดแหละ
ใช่ครับ แต่ยังตั้งชื่ออยู่
อย่างนี้ ถ้าสมมติอันนี้ คือคือเราโปรเจกต์เก่าคือผ่านไปแล้วอันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมา คือสัญญากับที่ค่ายเก่าที่นี่ก็คือ ตอนนี้ก็เลยไปแบบเป็นอิสระแล้วก็ไปจอย ใช่ครับ เอ่อหมดแล้วครับ เออ ใช่สบายแล้ว ถ้างานออกมาอย่างนี้เราก็ต้องไปเดินทางไปอังกฤษด้วย

ได้ ค่ะ ดีแล้ว
เรียบร้อยแล้วพี่กอฟ

พี่ออนเลยอะคือถ้าเกิดนางชอบบินยากนางชอบน้ำหนัก
เต็มที่เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ
โคห์หรือโกลโคห์ใช่ไหมโคห์ใช่ไหม
จากกล้องนี้ก็มีสองสามสองสาม
ไม่กินของมันหล่ะหล่อยังห่วงกันก็น้ำลารับพี่ก้าว

โปรดติดตามดูไทยรัดทีวี
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง